คุณผู้ชมครับอนาคตทางการเมืองของคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐจะเดินต่อไปทางไหนอย่างไร
คงต้องรอติดตามกันแบบใกล้ชิดห้ามกระพริบตาแล้วล่ะครับ
กกตเมื่อวานนี้ก็มีมติเอกฉันท์คือไม่รับคำร้องกรณีที่มีการยื่นมาให้พิจารณา
เกี่ยวกับกรณีถือหุ้นสื่อของคุณพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกล
แต่รับเรื่องไว้พิจารณาตามมาตรา
ก็คือเหมือนกับว่ารู้อยู่แล้วว่าคุณไม่มีสิทธิ์สมัคร แต่คุณก็ยังฝืนดึงดันมาสมัครเนี่ย
ถ้าเป็นแบบนั้นจริงโทษความผิดคือถึงขั้นติดคุกนะครับ

ถ้าผิดนะ วันนี้มีความเห็นจากคนการเมืองหลายฝ่ายเลยครับ
ท่านแรกครับป๋าเสรีฮะนี่ฉายาที่หลายคนเรียกนะ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทยครับ
หนึ่งในผู้ร่วมจัดตั้งว่าที่รัฐบาลให้ความเห็นว่า
อันนี้ยังไม่รู้ข้อเท็จจริงยังไม่อยากไปยุ่งเรื่องของใคร
ช่วงนี้นายพิทาอยู่ระหว่างจัดตั้งรัฐบาล

แล้วก็ไม่กังวลว่าจะไปกระทบกับการจัดตั้งรัฐบาลด้วย
ถามว่านายพิธาถูกร้องมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง
จะทำให้การจัดตั้งรัฐบาลยากกว่าเดิมไหม
และเป็นข้ออ้างให้สวไม่โหวตเลือกนายพิธาเป็นนายกไหม
ไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร
หากเป็นสารอาญาต้องใช้เวลานาน
แต่จะใช้เป็นข้ออ้างในการโหวตไม่ได้

ข้อแม้นี้ที่ทำให้สวเนี่ยไม่ไม่โหวตคุณพิธาเป็นนายกวันนี้ มันจะอาจจะกังวลนะครับว่าการจัดตั้งรัฐบาลจะยากขึ้น
จะมาอ้างก็ไม่ได้

รัฐมนูลมันก็พูดไว้ชัดเจนว่าถ้าคดียังไม่ถึงที่สุด

เพราะว่าจริงแล้วมันไม่มีผลกระทบกับเราเลยนี่นะ

คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทย
โพสต์ภาพแล้วก็มีรูปด้วยครับ

เลยขอเอามาลงไว้เตือนสติผู้มีอำนาจทั้งหลาย
อย่าได้ทำอะไรที่ฝืนมติประชาชน
แล้วก็ติดแฮชแท็กกกตแฮชแท็กเลือกตั้งหกหก

ไม่มีอำนาจใดจะยิ่งใหญ่กว่าอำนาจของประชาชนนะ

อย่างที่คุณหญิงหน่อยเขาได้โพสต์เอาไว้
อดีตรองหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่นายชำนาญจันเรืองครับ

การดำเนินคดีกับนายพิธาตามมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง
ซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่า
ด้วยการเลือกตั้งสสต้องใช้เวลาอีกยาวนาน
เรื่องนี้จะอยู่ในอำนาจของสารยุติธรรม
ไม่ใช่สารรัฐธรรมนูลต้องผ่านสามศาล
ก็สรุปว่าเรื่องนี้หมดสมัยสภาชุดที่ ยี่สิบหก แล้ว

อีกหนึ่งคนครับว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
นายวิโรธลักษณะอดิศรทวิตข้อความ
บอกว่าองค์กรที่เป็นนั่งร้านตอนนี้งงว่าจะไปต่อยังไง
ระหว่างที่รอคำสั่งก็ต้องทำนิติสงครามเอาชนะมาปัก
หลังไว้ก่อนถ้ามีคำสั่งมาก็พร้อมฝืนมติของประชาชน
แล้วก็ทวิตบอกด้วยนะครับ บอกว่า คือการใช้กฎหมาย
ที่ถูกต้องคือการดำเนินการไปตามกฎหมายส่วนผลจะเป็นอย่าง
ไรก็เป็นอย่างนั้น แต่การใช้กฎหมายที่เลวคือการล็อกผลตั้ง
ธงให้เป็นไปตามอำเภอใจของผู้มีอิทธิพลไว้ก่อนนี่นะฮะ
ตอนนี้เราทำดีที่สุดแล้วเหมือนสอบได้คะแนนดีแล้วก็รอ
ประกาศขึ้นบอร์ดคนที่เครียดก็คือคนที่พยายามหาช่องให้
คนที่สอบตกแซงขึ้นมาเป็นที่หนึ่ง นี่คือคุณวิโรจน์ทวิต
เติมครับวิเคราะห์การยกคำร้องคดีถือหุ้นและเตรียมดำเนิน
คดีอาญามาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง กับนายพิธา บอกว่าคดีนี้ต้องฟ้องศาลอาญาก็
จะมีกระบวนการที่ยาวนานมีโทษที่รุนแรงและที่กกตฟ้อง
คดีอาญาก็เพียงพอที่สวอาจจะใช้เป็นข้ออ้างไม่ยกมือให้
นายพิธา ส่วนการยกคำร้องคดีหุ้นสื่อก็มีโอกาสฟื้นอีกนะ
โดยใช้สสห้าสิบคน หรือสวยี่สิบห้าคน หรือยื่นโดยกกตเองในฐานะความ
ปรากฏโดยใช้สิทธิตามมาตรา แปดสิบสอง ของรัฐธรรมนูญ ปิดท้ายครับนาย
แผนพิฆาตประเทศไทยเลือกตั้งไปแล้ว จนถึงวันนี้ยังไม่รู้
ทิศทางวนเวียนอยู่กับหุ้นสื่อตีความไปมาทำอะไรไม่ได้แต่
ก็จะเอาให้ได้กกตดูเหมือนยกคำร้องแต่กลับมีเครื่องหมาย
ฟันหนูหนักกว่าเดิมนี่ยังไม่พูดถึงเรื่องสวที่ต้องมาช่วย
เลือกนายกอีกทำไมระบอบประชาธิปไตยเรามันถึงยุ่งยากนัก
ทิ้งไว้เป็นคำถามแบบนี้และตามกันต่อเรื่องของการเมืองครับ